มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งมีความคืบหน้านะครับ
เหตุที่คุณยายวัยหกสิบเก้าปี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับ
ตำรวจก็ตั้งปมเอาไว้หลายประเด็น
โดยเฉพาะความขัดแย้งในเครือญาติ
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ
พบทูบที่จุดเอาไว้หลายดอก
กลางเสียงลือของชาวบ้านไปต่างๆนานานะครับว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยทำคุณไสยใส่เพื่อนบ้านเพราะผิดใจกันมานานตำรวจจะคลี่คลายคดีนี้ได้อย่างไรติดตามได้จากรายงานนะครับ
นางจางจันทมุทรอายุหกสิบเก้าปีชาวบ้านบ้านหนองปริง
หมู่ที่แปดตำบลรัฐภูมิอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา
ถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ที่ผ่านมาสภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัด
กระสุนชนิดลูกปลายเข้าที่หน้าอกหน้าท้องรวมเก้าแผล
และยังมีที่บริเวณเอวด้านหลังอีกสี่แผลรวมทั้งสิ้นสิบสามแผล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสองทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ที่ผ่านมายายจางอยู่ในบ้านกับลูกสาวและหลานรวมหกคน
ได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่หลังบ้านนานเกือบชั่วโมงด้วยความสงสัย
ยายจางจึงถือตะเกียงเดินออกไปดูตอนแรกคิดว่าสุนัขเห่างู
เพราะหลังบ้านติดกับสวนยางพาราแต่พอเดินถึงบริเวณหลังบ้าน
ซึ่งเป็นห้องครัวปรากฏว่าคนร้ายซุ่มอยู่ในพุ่มไม้
ใช้ปืนลูกซองยิงใส่นางจางหนึ่งนัดพอลูกสาวได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งไปดู
พบนางจางนอนคว่ำหน้าอยู่บริเวณหลังบ้านแต่พอพลิกตัวขึ้นมาก็พบว่า
โดนกระสุนชนิดลูกปลายิงเข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลควนเนียง
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเร่งรวบรวมพยาน
คือความขัดแย้งเรื่องหลักเขตที่ดินลุกล้ำที่ดินของญาติ
เรื่องเป็ดของยายจางที่หายไปนับร้อยตัวเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเรื่องที่นางจางชอบเล่นคุณไสยใส่ญาติ ถึงขั้นให้หมอผีในจังหวัดสตูลมาทำ
คุณสัยในบ้าน ขณะที่ครอบครัวของนางจางยอมรับว่านางจางเป็นคนปากจัด ชอบดุดาพูดจาผงผาง
แต่ก็จะดุด่าเฉพาะคนในบ้านเท่านั้นไม่เคยไปว่าเพื่อนบ้าน
ส่วนทูบหลายสิบดอกที่ปักอยู่ในบริเวณบ้านยอมรับว่ายายจางเป็นคนปักเอาไว้บ้าง
แต่บางส่วนหลานสาวเป็นคนปักเอาไว้เพื่อให้เจ้าที่เจ้าทาง
เปิดทางให้วิญญาณของยายจางกลับเข้าบ้านเพราะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
พร้อมกับบอกด้วยว่าหากยายจางมีคาถาอาคมจริงก็คงไม่ถูกยิงตายแบบนี้
บนก็ได้ว่าไปทำไปพลาง
ป้าคนแก่นะน้อง ป้าคนแก่
ไปเรื่อยๆก็บ่นแบบภาษาคนแก่คนแก่

เพราะใครจะทำได้ล่ะแม่แม่ว่า
บอกไม่ถูกนะ ไม่ถูกจริงๆ
เวลาด่าม้าม้ามันจะเขาเขาเลยเปื่อย
คดีนี้มีรายงานว่าตำรวจสภควรเนียง
เชิญเพื่อนบ้านที่ถูกระบุว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินของยายจาง
ไปสอบปากคำแล้ว สองถึงสาม ปาก
แต่ทั้งหมดยังให้การปฏิเสธ
มีปัญหาในเรื่องของพยานเนื่องจากช่วงเกิดเหตุ
ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์หรือบ่อแสของคนร้าย
เพราะบริเวณหลังบ้านที่เกิดเหตุมีความมืด
ยากที่จะหาเบาะแสของคนร้าย
เจ้าหน้าที่จึงต้องรอผลตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมทั้งหลักฐานทางวัตถุพยานมาประกอบ
เพื่อเชื่อมโยงทางคดีและสาวไปถึงผู้ก่อเหตุได้